วันนี้ก็วันที่ สิบเก้า แล้วนะคะ
วันนี้เรามาเพื่อน้อมรำลึกถึงพระ ขออภัยค่ะ
เพื่อน้อมนำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ไทยรัฐกรุ๊ปจัดทำหนังสือที่มีชีวิตโครงการไทยรัฐร่วมประสงค์นิกรไทย
ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะคะ
รวมทั้งหมด สิบห้า ฉบับค่ะ
ส่วนฉบับวันพรุ่งนี้ประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะคะ
ก็จะเป็นหัวข้อที่ว่าสะพรั่งพราวเก้ากวีอัญชุลีมหาราชันนะคะ
ซึ่งจะรวบรวม เก้า บทกวีจากศิลปินแห่งชาติและไทยรัฐ
เพื่อน้อมถวายความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยมีวีดีโอสัมภาษณ์พิเศษอาจารย์นวรัฐพงศ์ภัยบูล
อย่างที่ท่านเห็นนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพที่เคลื่อนไหว
แล้วเราก็ติดตามแรงบันดาลใจในการวาดภาพ
ใต้ร่มพระบารมีผลงานของคุณเทิดศักดิ์ชัยการ
ได้จากบทสัมภาษณ์พิเศษเช่นกันนะคะ
คะ ว่าพระทูลกระหม่อมแก้ว นิราศแล้วจากแท่นบรรจถร
และต่อไปค่ะไปชมภาพและเพลงอันภัยร้อ
ซึ่งแต่งโดยคุณน้ำพึ่งหม่อมหลวงสารีกิติยากรกันค่ะ

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ตลาธิเบศรามาธิบดี
วีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช
จารึกว่าแผ่นดินที่เราเกิด
ได้กำเนิดเกิดมาในรัชสมัย
ในหลวงรัชกาลที่เก้าอันเกรียงไกร
พ้องไทยสำนึกพระมหา

เป็นสายใย
รวมใจไทยทั้งชาติ บรม
นาถจักรีศรีสยาม มองฟากฟ้าเห็นแสงทองส่องเรืองงาม ต่างแคว้นสรรเสริญพระนามกระก้องไกล ครับ
เพลงนี้นะคะแต่งขึ้นด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่สุดไม่ได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงประชาชาวไทยทุกหมู่เหล่า
และมีพระเมตตาต่ออาณาประชาราษฎร์มาอย่างช้านานตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์เพื่อน้อมถวายความอาลัยให้ปวงชนชาวไทยได้ร่วมรำลึกและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเพลงนี้ชื่อเพลง
และขับร้องโดยคณะนักร้องประสานเสียงโรงเรียนจิตรดา
ก็เป็นอีกบทเพลงหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ตะการตาทั้งภาพแล้วก็แสงสีเสียงนะคะ

ถ้าท่านผู้ชมอยากจะฟังต่อหรือฟังซ้ำอีกเนี่ยนะคะ
ครับผมเอาละครับก็มาดูข่าวต่อไปนะครับ
เรื่องนี้นะฮะเป็นเรื่องราวของ เว็บไซต์นะฮะเป็นฝรั่งแสบนะครับ
เว็บไซต์ไปตุ๋นจองห้องที่โรงแรม
คือเขาจะมีแบบเป็นเว็บไซต์เพื่อทำขึ้นมาเพื่อที่เราจะจองโรงแรม

ไปจองโรงแรมให้แล้วเราก็ไปที่โรงแรมเลย
ถูกไหมฮะ อ่าแต่เจ้าฝรั่งคนนี้ มันแสบมากนะฮะ คือเป็นอ่านี่เขาบอกนะจับชาวโคนมนะครับ ใช่ใช่ไม่ ยังไงฮะ
ลวงเงินค่าที่พักจากนักท่องเที่ยวนะครับที่สนห้วยขวางนะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะทางพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์นะครับหักพานท่านเป็นรักษาการรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชนและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนะครับ
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นและประชาชน

ทางพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ก็ได้มีการกล่าวนะครับ
บอกว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลายรายเนี่ยได้มีการร้องเรียนนะครับ
บอกว่าไปจองที่พักของโรงแรมในประเทศไทยผ่านเว็บไซต์แห่งหนึ่ง

เนื่องจากโรงแรมแล้วก็ที่พักต่างเนี่ย
แจ้งว่าไม่มีการจองเข้ามาในระบบของโรงแรม
ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับต้องจ่ายเงินค่าที่พักซ้ำสอง
หรือหาที่พักใหม่กรณีที่พักเต็ม
ทำให้ภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวของไทยได้รับความเสียหายนะครับ
ชุดสืบสวนและฝ่ายสืบสวนสนห้วยขวางสืบทราบ

ชำระเงินล่วงหน้าผ่านบัตรเครดิต
หรือช่องทางการชำระเงินบนโลกออนไลน์นะครับ
เข้ามายังบัญชีในไทยใช้ชื่อว่านางสาวจันทีลมศักดิ์
ซึ่งเป็นแฟนสาวของนายจาคอปนี่แหละนะฮะเป็นคนรับเงินค่าที่พักไป
แต่ว่าไม่นำเงินไปชำระค่าโรงแรมทำให้นักท่องเที่ยวถูกลอยแพร่

เพราะว่ามาถึงเสร็จปุ๊บสมมุติจ่ายเงิน

พี่บอกเฮ้ยฉันไม่เคยได้รับเงินเลย ต่างประเทศนี่หนักเลยนะ ก็มีมีให้หมดมีให้หมด ปลอมไม่แล้วมันไม่มีการยืนยันกลับ แต่ โกงไง ปลอมหมดเลย อ๋อ
นะครับคือทางพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์นะครับได้มีการกล่าวต่อนะครับบอกว่าจากการสอบสอบสวนแล้วเนี่ยเส้นทางการเงินนะครับ

ยี่สิบล้าน นี่ยังน้อยนะ อ่าจริง ตั้งสองปีแล้วด้วย

นายจาคอปเนี่ยได้มีการเดินทางเข้าออกประเทศไทยหลายหนนะครับ

ส่วนนายจาคอปเองให้การปฏิเสธทั้งสองข้อหาเลยนะฮะ
และขอให้การในชั้นศาลสืบสวนทราบว่า

เขาบอกทั้งหมดเนี่ยนะขอเข้ามอบตัวแล้ว

ตัวจาคอปเนี่ยไม่ต้องอยู่เมืองไทยก็ได้

แล้วทางฝรั่งก็จองกับจาขอบ
มาถึงไม่มีห้องน้ำไม่มีห้องพัก ไม่มีเลย ไม่มีอะไรให้ น่ากลัวมากเลย
คือเขาก็ทำเรียนแบบของจริงทุกอย่างใช่ไหมเราก็จะได้
สมมุติเราเป็นฝรั่งแล้วเราก็จองเสร็จเราก็ได้โค้ดได้อะไรมา ลง เครื่องมาก็มาเลย เออสมมติผมผมเปิด ผมเปิด เว็บไซต์
กัญชัยขึ้นมาเพื่อรับจองโรงแรมใครจะไปพัก
พี่อยู่เยอรมันนะ พี่จองมาปุ๊บในเว็บไซต์ของกัญชัย ได้ได้ได้
เขาอยู่นี่ครับ โอนเงินมาโอนเงินโอนเงินมาก่อนโอนมานู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ
คิดว่าได้มานอนเชอราตันผมไม่เอาไปให้
นี่ไงฉันมีใบมาแล้ว ใบอะไร จบ ข่าวเลยไอ้นี่ เอาไปแล้ว อืม สองปี น่า น่าจะมากกว่ายี่สิบ ล้าน อืม อืม ไม่มี ไม่มีการ จอง เออ นี่ไงโลกออนไลน์เห็นไหมสองปี น่าจะเสียหายมากกว่า นี้ น่าจะ มากกว่านี้ ใบอะไร เพราะเพราะไอ้โทนี้ เป็นคนโกงหมด นี้ใช่ไหมแต่ทำถึงสองปีเลยนะ ไม่มีค่ะ มึงที่เราจะเชื่อใครได้เราอาจจะเจอแบบ
นี้เวลาเราจองไปเมืองนอก แล้วเราไป เราไปเว็บที่เป็น มาตรฐาน เราต้องจองที่มันใหญ่ๆ เออมาตรฐานอย่างพวกที่แบบที่พี่บอก
นะ Agoda อย่างเขาจะมีอะไรบ้างนะเอ่อ hotel อะไรอย่างเงี้ยจะมีพวกอย่างเงี้ยอืมพวกอย่างนั้นดี แล้วมันทำไมมันถูกเวลา walk in นะแปลก
จะมีทำทำ เขามี contact กัน พี่พี่โทรไปแล้วพี่บอกว่าพี่จะพี่จะ walk in เนี่ยจะไปคืนนี้เลยใน

ม่านรูดเหรอ ไม่ใช่อยู่ตรงหน้าฟรอนต์เลยค่ะ

ปรากฏว่าบอกพี่ทางโทรศัพท์

ที่หัวหินเขาบอกพี่ผัดจองอย่างนี้เลย

พอใจไหม พอใจ พี่พอพี่พอ

แล้วก็อดไม่ได้เพราะว่าเป็นฉาก

สภาพอากาศแปรปรวนของประเทศไทยตอนบนนะคะ

ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก ตุลานะคะ
ก็จะมีความกดอากาศสูงกำลังแรงจากประเทศจีน
แผ่มาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ
แล้วขณะนี้ประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ

พอมาเจอกับอากาศแบบนี้เข้าเนี่ย
ก็จะส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนเนี่ย
มีสภาพอากาศที่แปรปรวนนะคะ

ก็จะมีฝนตกฟ้าขนองลมกระโชกแรงนะคะ
แล้วก็จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่

อุณหภูมิก็จะลดลง สองถึงห้า องศาเซลเซียสนะคะ
โดยเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะคะ
ส่วนภาคอื่นก็จะส่งผลกระทบเป็นระยะไป
ก็บอกประชาชนในพื้นที่ว่าให้ระวังอันตราย

ติดตามประกาศจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดในระยะนี้

อย่างที่บอกนะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้มีเข้ามาอีกสักสองลูกนะ
เขาบอกว่าเราจะกลับไปอยู่ตอนเหมือนกับปีห้าสี่

ใช่ชื่ออะไรวะชื่อตัวเดียวอะเพิ่งอ่านเมื่อกี้
แต่ว่าไม่ถึงแล้วค่ะเดี๋ยวจะไม่ถึงขนาด

มันจะมันจะเบาลงมันจะเบาลง
เพราะปะทะกับแผ่นดินที่อยู่หน้าเราอย่างเช่นเวียดนามอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

ไม่ใช่ก็ช่วงปะทะเนี่ยเราไม่รู้ไงมันจะไปเจอที่ไหนบ้าง

พี่หนูงงตั้งแต่พี่อ้อมไปฟิลิปปินส์แล้ว

ทำไมถึงยิ้มติดยิ้มให้มันกว้างกว่านี้ได้ไหมฮะ

คือคุณจะยิ้มให้ปากเนี่ยนะ
ตัวเองยิ้มกว้างมากเลยนะ

ดอกดาวเรืองในช่วงนี้นะฮะก็ไปหาซื้อปรากฏว่าโดนโขกราคาอย่างแรงมาก
จนกระทั่งแบบเสียใจเลยอะทำไมถึงทำอย่างนี้ในเวลานี้นะคะ
กระทรวงพาณิชย์คุมเข้มแล้วนะคะราคาดอกดาวเรืองออกประกาศห้ามพ่อค้าแม่ค้า
ฉวยโอกาสนะคะมีโทษทั้งจำทั้งปรับนะคะคุณ
วันนี้ค่ะคุณบุญยฤทธิกรยานมิตรอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่า
ตอนนี้กรมการค้าภายในได้ออกมาตรการป้องกันไม่ให้ผู้ประกอบการฉวยโอกาสจำหน่ายดอกดาวเรือง
ต้นด้วยเมล็ดพันธุ์ด้วยในราคาที่สูงเกินจริง
หลังจากที่รัฐบาลได้เชิญชวนให้ประชาชนทั่วประเทศปลูกต้นดอกดาวเรือง
ประดับดอกดาวเรืองเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี
และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ทั้งนี้นะคะกรมการค้าภายในก็เลยประกาศว่าราคาสินค้าและบริการฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย
ฉวยโอกาสจำหน่ายดอกดาวเรืองต้นดอกดาวเรืองและเมล็ดพันธุ์ในราคาที่สูงเกินสมควร
และและฟังให้ดีนะคะคุณจะต้องปิดป้ายแสดงราคาสินค้า

ปัจจุบันราคาต้นดอกดาวเรืองขายส่งนะคะจะอยู่ที่ประมาณต้นละสี่สิบห้าบาท
ถ้าขายปลีกแล้วมีกระถางด้วยเนี่ยก็ถ้ารวมกระถางด้วยนะคะจะอยู่ต้น ยี่สิบห้าถึงร้อย บาท
ตามขนาดของต้นคือยิ่งต้นใหญ่ดอกเยอะอาจจะแพงแพงขึ้นกว่า สี่สิบห้า บาท

หากพบว่ามีการจำหน่ายราคาที่สูงเกินจริง
จะมีโทษจำคุกเจ็ดปี
ปรับไม่เกินแสนสี่ หนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
หรือว่าทั้งจำทั้งปรับอยู่ที่เจตนาของคน
และการไม่ปิดป้ายแสดงราคาสินค้าหรือจำหน่ายไม่ตรงกับป้ายที่ติดนะคะ
ก็ปรับเหมือนกันโทษไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าเมื่อปี สองพันห้าร้อย

ถ้าประชาชนไม่รับความเป็นธรรมนะคะโทรหาได้หนึ่งห้าหกเก้าค่ะ
ถ้าเจอเหตุอะไรพวกนี้นะคะโทรเลยโทรเลย

เอาละครับพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้า
เขาว่ามียาผีบอกเป็นยารักษามะเร็ง

หกพื้นปุ๊บฟองฟู้เลยพื้นสะอาด

จะตายเพราะว่ายาหรือตายเพราะเป็นมะเร็ง

กำลังคุยเรื่องกรมอุตุอยู่ว่า
ฝนฟ้าช่วงนี้จริงต้องโทร ยิ้มสิครับ
ยิ้มสิ

ขนลุกมากเลยไปอ้างยานะครับรักษาโรคมะเร็ง
ปรากฏว่าราดพื้นห้องน้ำนี่ฟองนี่

มีการโพสต์คลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ถามว่า

บอกแก้โรคเบาหวานโรคมะเร็ง

ฟองขึ้นมาเห็นไหมน่ะเป็นฟองน่ะเห็นไหม

แม่ของเขาเนี่ยไปได้ยานี้มา

แต่ผมดูแล้วเนี่ยมันน่ากลัวมากกลิ่นเนี่ยเหมือนยาล้างห้องน้ำเลย
ใส่ขวดมาไม่มีฉลากด้วยโดนมือผมเนี่ยแสบคันเลย
ผู้รู้ช่วยบอกผมหน่อยล่าสุดนะฮะทางรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
ท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์
และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊คถึงเรื่องนี้
บอกว่ากรณียาแก้มะเร็งที่จังหวัดสุรินที่เกิดฟองกับน้ำเกิดฟองกับพื้นห้องน้ำเนี่ยนะฮะ
อาจารย์ออสต้องขอเอาเข้าแล็บจึงจะรู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับขอให้ความเห็นดังนี้ผู้โพสต์ข้อความบอกว่ามีรสเปรี้ยว
ไปลองชิมอีก นะฮะและต้องเจือจางกับน้ำหนึ่งลิตร แสดงว่าน่าจะเป็นกรดนะครับ ชิมด้วย
ผู้โพสต์ข้อความบอกต่อนะครับว่าโดนผิวหนังแล้วแสบคันแสดงว่าน่าจะเป็นสารเคมีในกลุ่มกรดหรือเบสครับ
ซึ่งความเป็นกรดจะเกิดปฏิกิริยากับผิวหนังโดยการดึงน้ำออกจากร่างกายทำให้แสบคัน
และถ้าหากมีความเข้มสูงนะครับจะเกิดมีผิวรอยไหม้ได้
ผู้โพสต์ข้อความเอามาใส่พื้นห้องน้ำแล้วเกิดฟองเป็นก๊าซขึ้นมาเนี่ยคุณสมบัติก็คือเป็นกรดนี่แหละครับ

ก็ไม่รู้เหมือนกันไงว่าจะตายเพราะมะเร็งหรือว่าจะตายเพราะว่าไอ้เจ้ายาอันนี้ถ้ากินเข้าไป

สารที่เป็นกรดที่หาได้ง่ายกรดที่ใช้ผสมในผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดห้องน้ำเนี่ยนะครับ
เรียกว่าสอดคล้องกับทางผู้โพสต์เนี่ยได้มีข้อความระบุออกมาด้วยนะครับว่ากลิ่นเนี่ยเหมือนยาล้างห้องน้ำเลย
ซึ่งภายนอกเนี่ยห้ามรับประทานใช้ได้ให้ใช้แต่ภายนอกห้ามกินนะครับ
ไม่งั้นอาจจะเกิดผลต่อร่างกายตายได้
โดนมือยังแสบแล้วจะกินเข้าไปไม่
ก็นั่นไงแล้วใครไปให้แกมาเนี่ยจะบ้าเหรอสงสารแก
จริงมันก็ใครจะทำอะไรไม่ได้นะเจ้าตัวต้องเป็นคนละเอียดเองไหม
ว่าแบบสมมุติให้มาเนี่ยเราก็อยากหายป่วยเนอะ
เราเอาไปถามหมอหน่อยไหมหรือไปถามผู้รู้นิดนึงไหมแบบเหยียบซีซัวกินเลย
จะเป็นอย่างนี้ส่วนมากคือรักษาแล้วรักษาไม่ได้ผลจากทางอื่นไง

มีใครมาให้ความหวังก็เลยอะไรก็เอาอะไรแบบนี้

มันอันตรายเกินไปหรือเปล่าถ้ากินเข้าไปแล้วเดี๋ยวเกิด

เขาเขาไปวิจัยแล้วเนอะของเมฆมังกรบิน อ่า ใช่ใช่ใช่ อ่า
ว่าไม่มีสารอะไรที่ทำให้หล่อลื่น

รู้สึกไม่ดีรู้สึกแบบอาจจะทำให้ส่วนอื่น

ไม่ได้อย่าพูดนะเดี๋ยวเขาเอาไปแต้มนะ นี่ผมเป็นฝ้าอยู่เนี่ยไม่ได้ บางคนเขาเอากรดอ่อน
หนุ่มต้องเอาหน้ายีกับพื้นนะพี่ว่า

มีความสุขในการที่เธอสองคนมาเจอกันจริง
มาดูเรื่องคุณป้ากับหมีที่นู่นท่าแซะจังหวัดชุมพร
จังหวัดที่ใกล้กับรีสอร์ทของคุณ

เขาจะไปเปิดรีสอร์ทคุณไป อยู่ในป่าเลย สมเสร็จกับหมีเนี่ยจะเข้ามาพักกับเรารีสอร์ทของคุณหนุ่มเขา จะไปทำนะจะไปถ่ายไปถ่ายที่แล้วฟ้า ไม่มี
ท่านเป็นหญิงชราวัยเจ็ดสิบแล้วนะคะแต่ก็ยังแข็งแรงดีก็บอกว่าเจอหมียืนอยู่ที่หน้าบ้านแล้วก็ไม่มีท่าทางหวาดกลัวด้วย
สบตากันแป๊บหนึ่งแล้วหมีก็เดินจากไป นี่ ตอนตอนสามทุ่มของเมื่อวานนี้นายพรชัยเจ้าพนักงานป่าไม้อาวุโสเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ากรมหลวงชุมพรได้รับแจ้งนะคะ อุ้ย เหรอ
ว่ามีผู้ที่พบเห็นหมีมาเดินวนเวียนอยู่หน้าบ้าน ขอให้ส่งเจ้าหน้าที่มาดูด่วน เจ้าหน้าที่ก็เลยไป
ก็ไปเจอนางนางนันทาเนี่ยให้ข้อมูลว่าช่วงค่ำขับจักรยานยนต์มาไปงานศพที่เพื่อนของเพื่อนบ้านที่วัดในตัวตลาดเนี่ยนะคะ
ห่างจากบ้านประมาณห้าร้อยเมตรก็นั่งพูดคุยกันบอกนี่นี่เขาบอกว่ามีหมีมามาเดินเปะปะอยู่แถวนี้นะ
บางคนก็บอกโอ๊ยไม่เห็นหรอกบางคนก็บอกว่าไม่เชื่อต่างนานานันทาก็คุยเสร็จก็ขี่จักรยานกลับบ้าน
เลี้ยวรถเข้าไปที่บ้านปรากฏว่าหน้าบ้าน อุ้ย
เนี่ยรอยเล็บหมีเจอหมีเจอหมีเนี่ยเขาบอกว่า หมีกินแมวเหรอ
ตะปบตะปบรอยอุ้งตีนหมีเมื่อกี้ไง

ก็ไปคิดว่าเป็นสุนัขอยู่ที่หน้าบ้านปรากฏว่าเป็นหมี

แล้วก็ด้วยความตกใจเลยจอดรถแล้ววิ่งไปเปิดประตู

ส่วนหมีนะคะที่อยู่หน้าบ้านของนางนันทานะคะ

แล้วก็บอกว่าอะไรเหรอแล้วก็เดินกลับเข้าป่าไป

ไม่ได้มีท่าทีว่าจะหวาดกลัวคนแต่อย่างใดเลย

แน่เพราะเหมือนกับที่เคยเห็นในทีวีแล้วก็สารคดีต่าง

แต่ทำไมแมวโดนหลายตัวจังเลยอะ

มันคงแบบว่าถ้าไม่จริงถ้ามันจะทำให้ตายเลยมันก็ตายได้นะเธอว่าป่

มันเป็นหมี แต่ว่านี่แสดงว่าคงอาจจะป้องกันตัวไงคุณผัดไทย
คุณพรชัยเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยเขาก็เอาเจ้าหน้าที่สิบกว่าคนเลยนะฮะ

มาดูแล้วมูลนิธิร่วมกับตันยูก็มาด้วยค่ะ
แบ่งเป็นสองชุดออกไปตามหาตามป่าละเมาะ

เจอแต่รอยที่มีรับเล็บ
ให้เล็บแหลมแล้วก็บางทีมันคันก็เอาหลังถู
นายพรชัยนะคะเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยท่านก็บอกว่า

เกิดจากการลงพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบร่องรอย
ก็เห็นการตะปบของตีนหมีตามต้นไม้
พืชสวนของชาวบ้านต่างก็มีริ้วรอยนี้
ว่าเป็นหมีอย่างแน่นอนแต่จะเป็นหมีชนิดใด
ต้องรอผู้เชี่ยวชาญจากสถานีวิจัยสัตว์ป่าคลองแสง

เยอะแยะลงที่อุดรต้นดาวเรืองร้อยยี่สิบ

ดีค่ะ เออดีค่ะดีค่ะเออแต่ไม่เป็นไรหรอกเจอหมีก็ได้เพราะว่าแผ่นดินนี้ไม่ได้มีให้คนอยู่อย่างเดียว
ใครๆก็อยู่กันได้ จริงไหมอะเจอเขาก็ต้องเนาะอย่ากลัวไปยิงเขานะไม่ใช่ จ้ะจ้ะ เชิญจ้ะ
นี่ไงกลัวว่าเขาสัญชาติยานเดี๋ยวเขามาทำร้ายคนแล้วแบบไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องแบบทำร้ายชีวิต
ส่วนใหญ่ก็น่าจะแบบยิงลูกดอกให้หลับ ให้หลับ
แล้วก็พาไปปล่อยอะไรอย่างนี้ใช่
ไม่หลับดื้อยา นี่นี่นี่ก็ดูเหมือนเพิ่งตื่นนะ

มาของคุณอะโกงกระดูกใคร เป็นหมี ของพี่
แต่ของผัดเนี่ยท้ายข่าวเขาบอกด้วยนะว่า

ทำไมอะเจอโครงเจอไม่ใช่เจอโครงกระดูกอะไรไม่รู้
ยาวมากอ่านให้ฟังเลยก็แล้วกัน
เขาบอกว่าสำนักข่าวนะคะต่างประเทศ

ของประเทศจีนค่ะ ค้นพบโครงกระดูกของสิ่งมีชีวิตปริศนาอยู่ในทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง
ลักษณะนะคะส่วนกระโหลกเนี่ยมีปากยาวนะคะแล้วก็มีเขาสองข้าง
ส่วนลำตัวเนี่ยนะคะยาว หกสิบ ฟุตนะคะ หรือประมาณ สิบแปด เมตร
แล้วใช่แล้วก็มีขาเล็กสองคู่นะคะอยู่ส่วนต้นแล้วก็ส่วนกลางของลำตัว
ทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าโครงกระดูกที่พบเนี่ยนะคะเป็นซากของมังกรในตำนานของชาวจีน
เหมือนจริงอะอุ้ยมีเขาด้วย ด้วยนะคะ อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นนะคะ เหมือนจริงนะเหมือน
ค่ะชาวบ้าน ชาวบ้านก็ถ่ายคลิป อะไรล่ะ อะไรเนี่ยตัดอารมณ์ผมมากเลย
ชาวบ้านถ่ายคลิปไว้แล้วก็เรียกว่าแพร่กระจายไปจนทั่วอินเตอร์เน็ตนะคะ
ทำให้เกิดกระแสถกเถียงกันนะคะในเครือข่ายออนไลน์ของจีนว่าจริงหรือเท็จ
หรือสร้างขึ้นมา หรือสร้างขึ้นมาซึ่งโครงกระดูกเนี่ยอาจจะปลอมหรือจริงก็ได้

แล้วก็เป็นโครงกระดูกของตัวอะไรเป็นซากอะไรนะคะ

มังกรจีนเนี่ยลักษณะจะแตกต่างจาก
มังกรของชาวตะวันตกหรือฝรั่งนะคะ
เพราะว่าจะมีลำตัวยาวไม่มีปีก

แล้วก็จะบินแหวกไหว้ไปในอากาศ
ก็คือจริงมันไม่มีจริงใช่ไหม

ขอดูชัดอีกทีได้ไหมขอดูชัดอีกทีได้ไหม

คอยติดตามชมกันนะคะ ก็หนึ่งแปดอันนั้นก็ว่ากัน
ไป หนุ่มค่ะ ค่ะ นี่หวยเมืองจีนไม่เหมือนกัน เนอะไม่ได้ไม่ได้ โอเค ช่วงหน้าคุณบัวขาวนะครับ
บวชอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลนะครับให้กับทางในหลวงรัชกาลที่เก้าถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก
ต้องเรียกท่านว่าพระแล้ว พระบัวขาวแล้ว พระบัวขาวแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
เมื่อกี้นี้คุณหนุ่มบอกคุณบัวขาวพระบัวขาวบวชแล้ว
ใช่ค่ะก็วันนี้นะคะ สิบเก้า ตุลานะคะ เพจ เฟซบุ๊ก นะคะบัญชาเมฆยิมนะคะ
ก็ได้มีการไลฟ์สดนะคะ บัวขาวบัญชาเมฆนักมวยขวัญใจชาวไทยอายุ สี่สิบสาม ปี
เท่าน้องหนุ่มเลย สี่สิบสามปี ยังเด็กอยู่นะคะทำความดีไม่เท่ากันเนาะ ใช่

อ่านไป ค่ะ

ขอโทษค่ะเข้าพิธีอุปสมบทบำเพ็ญกุศลนะคะ
ถวายเป็นพระราชกุศลให้ในหลวงราชการที่เก้านะคะ
ณวัดบางแวกจรรย์สนิทวงสิบสามนะคะ
แขวงคูหาสวรรค์เขตภาษีเจริญนะคะ
บรรยากาศในงานก็จัดอย่างเรียบง่าย
มีคนในวงการบันเทิงวงการมวยนะคะก็มาร่วมงานกันนะคะ
เช่นคุณเอกพันธ์คุณบินบรรลือฤทธิ์นะคะ
เรื่องนายทองดีฟันขาวนะคะ

เปิดใจในการบวชครั้งนี้นะคะว่าบวชเป็นครั้งที่สองในชีวิตแล้ว
โดยการบวชครั้งนี้เนี่ยพิเศษกว่าครั้งก่อนเพราะตั้งใจจะบวชเพื่อถวายเป็นราชกุศลให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพื่อทดแทนบุญคุณและก็จะนำคำสอนที่พระองค์ท่านได้สอนไว้เนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
แล้วที่สำคัญที่สุดก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่ตนเนี่ยสามารถทำได้ แล้วก็หลังจากบวชแล้วเนี่ยตนก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
แล้วก็ทำประโยชน์ให้คุ้มกับที่เกิดมาเป็นชาวไทยค่ะ

พระบัวขาวก็ได้ฉายาว่าธิระวิระโยนะคะ แปลว่าผู้มีความเพียร
ซึ่งท่านก็มีกำหนดบวชทั้งสิ้น เก้า วันค่ะ
ครับผมอ้าวนะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม นะครับที่ ที่ พระบัวขาวได้ทำ ดีงามฟังแล้ว ปลาบปลื้ม
มาอีกหนึ่งความดีงามก็คือแม่ชีหนิงในกระบวชไปแล้วนะ ครับอืม
แต่ว่าล่าสุดนะครับแม่ชีหนิงเนี่ยก็ลาศิกขาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตั้งจิตดีโกนหัวบวชชีไปในวันที่สิบสามตุลาคมนะครับ
จนถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคมช่วงเที่ยงนะครับ
แม่ชีหนิงปณิตาได้ลาศิกขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
กับการบวชพุทธสาวิกาศีลสิบนะครับ
โครงการ เจ็ดสิบ ปี เจ็ดสิบ ล้านความดี อนุสาวรีย์มีชีวิตถวายพ่อนะครับ
ซึ่งก่อนจะลาศิกขาออกมานะครับแม่ชีหนิงก็ได้มีการกล่าวเปิดใจพร้อมบรรยายธรรมนิดหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับให้กับเหล่าแม่ชีที่ร่วมบวชด้วย
โดยมีหลายช่วงนะครับที่ทางคุณหนิงเองเนี่ยนะครับพูดไปร้องไห้ไปนะครับ
ด้วยความสุขทราบซึ้งตรึงใจกับรถธรรมนะครับ
โดยบอกว่าความสุขมีความสุขมากดีใจที่ทำให้หลายคนเนี่ยหันมาสนใจนะครับ
แล้วก็หันมาใช้ทำเกี่ยวเรื่องของของธรรมมากขึ้นนะฮะ
อยากให้ทุกคนเนี่ยทำหน้าที่ของตนเองให้ดีว่าอย่างนั้นนะครับ
ส่วนการบวชครั้งนี้นะครับมีความสุขมาจากข้างใน
เพราะได้เรียนรู้ศึกษาเข้าใจจิตใจตัวเองจนไม่อยากจะศึกไม่อยากจะออกไปนะครับ
แต่แม่ชีสันสนีนะครับก็ได้กล่าวให้ข้อคิดไว้ว่า
ทั้งทุกข์และสุขคนเราก็ไม่ควรยึดติด
ปัจจุบันอนาคตเรามีภาระหน้าที่อะไรที่ต้องไปทำก็ต้องออกไปทำนะครับ
การลาศิกขาของแม่ชีหนิงนะครับก็มีท่านเจ้าคุณเทพวรมุณี
ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมนะครับทำพิธีราศิขาให้นะครับ
หนิงเนี่ยก็ได้มีการเปิดใจแบบลึกสุดใจนะครับ
แล้วก็ไปกราบที่ตักของสามีคือคุณจินนะครับ
โดยบอกว่าครอบครัวผ่านเรื่องบอบช้ำมาเยอะแล้ว
หมายเดียวกันก็คืออยากจะทำให้ครอบครัวแข็งแรง
เราจะร่วมมือกันเราจะพูดกันดีพูดจากันแบบภัยเลาะภัยเลาะ
จะทำตัวใหม่เป็นคนดีที่มากเพิ่มขึ้น
จะพูดจากันเพราะพร้อมตั้งใจเลี้ยงลูก

ซึ่งก็นี่แหละฮะเป็นในมุมของทางคุณหนิงที่ได้มีการบอกไป

นะ นี่นะฮะ ดีเนอะ แล้วแกก็ให้สัมภาษณ์ว่าที่บ้านแม่ก็มีแต่ลูกสาว
ก็เลยถือว่าเอาโอกาสนี้แหละบวชให้
ชื่นใจ ด้วย แต่วัน นี้รู้สึกคุณหนิงก็ออกมาก็ก็ไปไปถ่ายแบบแล้ว
ไปแล้วเหรอ รู้สึกจะไปถ่ายนะวันนี้รู้สึกจะมีงานงานงานถ่ายคุณหนิง
เยอะอยู่นะก็เป็นจัดละครอยู่ด้วยนะก็ไม่มีผมนะฮะแล้วก็แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ่ายน่าจะอย่างนั้น ทำดี
ขออนุโมทนาบุญกับคุณหนิงด้วยละกันนะครับ
ตามความประสงค์บวชสำเร็จแล้วนะคะก็ศึกออกมาแล้ว
ตอนนี้คุณปูปรายาซึ่งก็เป็นตัวแทนได้ไปพูดในสหประชาชาติต่างนะฮะ
ปรากฏว่าตอนนี้มีภาพหวานออกมาคุณผู้ชมค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าฤดูการน่าจะเป็นใจเพราะทำให้เขาทั้งสองนะครับ
เที่ยวสวนสาธารณะแล้วก็ถ่ายรูปคู่กันหลังจากที่บอกว่า
ก้าวอะไรนะถอยความสัมพันธ์กันคนละก้าว
ก็คือเลิกกันนั่นแหละเป็นภาษาดาราเขาคือถอยออกมาคนละก้าว
สาวปูก็ปักหลักทำงานอยู่ที่สหรัฐอเมริกาในตอนนี้นะคะ
ทำให้มีโอกาสได้เจอกับพี่คนนี้เขาก็แฟนเก่าเนี่ยนะฮะ

สองสามเดือนที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเฮิร์ตหนักแล้วก็ถอยออกมาคนละก้าว
ความสัมพันธ์ลงไปแล้วค่ะแต่ขอไม่อ่านรายละเอียด
เพราะความรักสวยงามค่ะรักแล้วอภัยทุกอย่าง

โอเค สวยงาม
ยิ้มให้เท่านั้นนะสิทธิ์นะไม่สามารถฉีกก้นนี้ได้นะ
โอเค ลาไปก่อนครับคุณผู้ชมครับ